คุณผู้ชมครับปัญหาพื้นที่ลุ่มต่ำดินเปรี้ยว

จนทำให้ประชาชนไม่สามารถทำการเกษตรได้
เมื่อ สามสิบห้า ปีก่อนนำมา
ซึ่งโครงการจัดตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาพิกุลทอง

เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ปัญหาพื้นที่รุ่มต่ำมีน้ำขังตลอดปีและดินเปรี้ยว
ที่ส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้
ไม่สามารถทำการเกษตรได้
รับรู้ถึงสายพระเนตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จึงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง
อันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพัน
เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ปัญหาอย่างหนึ่งที่พระองค์ท่านได้พบเจออยู่ตลอดก็คือความยากลำบาก
ในการใช้ประโยชน์ที่ดินทำกินของราษฎรในพื้นที่
โดยเฉพาะแถบไทยทางที่ขนานไปกับชายฝั่งทะเลเนี่ย
ซึ่งสภาพส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มแล้วก็เป็นน้ำท่วมขัง
เมื่อชาวบ้านพยายามที่จะใช้ประโยชน์ที่ดินตรงนี้โดยการระบายน้ำออกเนี่ย
แต่สิ่งที่ชาวบ้านนึกไม่ถึงก็คือดินตรงนั้นน่ะจะกลายเป็นดินกรดจัด
ทำให้การปลูกพืชผักเนี่ยไม่ได้ผลส่งผลถึงความเป็นอยู่ของราษฎร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีพระดำริให้จัดตั้ง
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองขึ้น เพื่อที่จะศึกษาค้นคว้าแล้วก็วิจัย
เพื่อหารูปแบบในการพัฒนาพื้นที่ดินมีปัญหาเหล่านี้
ให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์พื้นที่ดินทำกินได้
โครงการแกล้งดินคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ด้วยพระปริชาสามารถ การแกล้งดินด้วยการทำให้ดินแห้งและเปียกสลับกันไป
เพื่อเร่งปฏิกิริยาทางเคมีของดินที่จะไปกระตุ้นสารภัยไร้
ให้ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศปลดปล่อยกรดกรรมฐานออกมา
ทำให้ดินเป็นกรดจัดจนถึงขั้น
แกล้งดินให้เปรี้ยวจนกระทั่งถึงจุดที่พืชไม่สามารถเจริญงอกงามได้
จากนั้นจึงหาวิธีการปรับปรุงดินดังกล่าวให้สามารถปลูกพืชได้อีกครั้ง
คือความสำเร็จที่ทำให้เกษตรกรสามารถทำการเพาะปลูกได้
โดยการใช้น้ำล้างความเป็นกรดคือล้างกรดกำมะถันที่มันเกิดขึ้นเนี้ยออกไป
แล้วก็โดยการใช้ปูนอาจจะเป็นปูนมาหินปูนฝุ่นหรือว่าโดโลไมต์
แต่ที่ศูนย์เนี่ยเราใช้หินปูนฝุ่นเพื่อไปผสมคลุกเคล้า ทำสะเทินให้กรดมันหายไป
แล้วอีกวิธีการก็คือใช้ทั้งวิธีการใช้หินปูนฝุ่นแล้วก็น้ำล้างควบคู่กัน
ทั้งสามวิธีเนี่ยก็ใช้ได้ผล แต่การใช้น้ำล้างเนี่ยอาจจะเห็นผลช้าหน่อยนึง
การใช้ปูนก็จะสามารถที่จะปรับปรุงได้ตอนนั้นเลย
แล้วก็ส่วนที่ถ้าเกิดใช้ทั้งน้ำทั้งปูนเนี่ยก็ตรงนี้จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด
แล้วก็ พืชที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นข้าวเป็นหลัก
จากการแก้ปัญหาเรื่องดินนำมาสู่องค์ความรู้อีกกว่า สามร้อย กว่าเรื่องในเวลาต่อมา
ภายใต้การดูแลของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนในพื้นที่
ปัจจุบันทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองยังมีหน้าที่เผยแพร่งานวิจัยองค์ความรู้
โดยการฝึกอบรมหลักสูตรฟื้นฟูธรรมชาติ หลักสูตรพัฒนาพื้นที่
และหลักสูตรการพัฒนาด้านอาชีพเสริมให้เกษตรกรและผู้สนใจต่อไป
พื้นที่ในจังหวัดนราธิวาสที่ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาในเรื่องของที่ดินทำกิน
ซึ่งไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยเนี่ยทุกวันนี้สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ทั้งในเรื่องของการทำนา
ปลูกพืชผักพืชไร่ไม้ยืนต้น ต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้
ใช้ประโยชน์ พื้นที่ของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะแล้วก็ได้ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น